พรุ่งนี้วันเด็กแล้วนะคะคุณผู้ชมหลายคนส่งไลน์มา
อยากเป็นคุณครูอยากเป็นนักข่าว นักร้องก็มี
หลายคนเลยนะยังส่งมาได้เรื่อยนะคะ
โดยวันพรุ่งนี้ค่ะก็แน่นอนมีงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้า
หนึ่งในสถานที่ยอดฮิตที่หลายคนเนี่ย
อยากพาลูกหลานน้องหนูไปก็คือ
ห้องทำงานของนายกรัฐมนตรี รัฐบาล
ใช่วันนี้เขาก็เลยมีการจัดเตรียมกันนะคะ

ภายใต้ชื่อเด็กไทยก้าวไกลด้วยเทคโนโลยีค่ะ

กับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ไฮไลท์สำคัญสำหรับเด็กๆที่จะมาเที่ยวงานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาล

นอกจากจะได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีลุงตู่บนตึกไทยคู่ฟ้าแล้ว
ยังจะเพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆมากมายที่ทางทำเนียบรัฐบาลได้จัดเตรียมไว้ค่ะ
รวมไปถึงการถ่ายรูปคู่กับสแตนดี้ลุงตู่ที่มีกว่า สิบแปด ชิ้นด้วยค่ะ

เจ้าหน้าที่ได้เตรียมสถานที่สำหรับจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้า

ภายใต้ชื่อเด็กไทยก้าวไกลด้วยเทคโนโลยี

ซึ่งมีกิจกรรมหลากหลายให้เด็กและเยาวชนได้ร่วมสนุก
และรับของรางวัลอาหารเครื่องดื่มฟรี
รวมไปถึงของแจกต่างๆอีกมากมายนะคะ
ซึ่งไฮไลท์สำคัญที่ทำเนียบรัฐบาล
นั่นก็คือการนำสแตนดี้ของพลเอกประยุทธ์
จำนวน สิบแปด ชิ้นในอิริยาบถต่างๆ

ลุงตู่ออกกำลังกายลุงตู่สวมชุดผ้าไหมไทย
และสวมชุดสูตรสากลมาจัดแสดงให้ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
รวมไปถึงนะคะการเปิดห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้า
ให้เด็กและเยาวชนนั่งถ่ายรูปกับเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ขณะเดียวกันนะคะปีนี้ก็จะเปิดให้เข้าชมตึกภักดีบดินทร์
ซึ่งเป็นอาคารรับรองอาคันตุกะและเป็นสถานที่ใช้ประชุม
นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของศิลปิน
นักมายากลและตลก การแสดงหุ่นยนต์
และจำลองห้องรายงานข่าวของสถานีโทรทัศน์
ให้เด็กและเยาวชนได้ทดลองอ่านข่าวเป็นต้นค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็จะมีบริการตรวจสุขภาพช่องปาก
รวมไปถึงตัดผมฟรีบริการด้วยนะคะ
ที่สำคัญนะคะเด็กๆที่มาเที่ยวงานวันเด็กทำเนียบรัฐบาลค่ะ
จะได้รับบัตรดูหนังหนึ่งที่นั่งและโยนโบริ่งฟรีหนึ่งเกม
ซึ่งมีแจกกว่า สองหมื่น ชุด สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้
ด้านพลโทกู้เกียรติศรีนาคาแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะคะ
ก็เชิญชวนเด็กให้มาร่วมกิจกรรมวันเด็กในพื้นที่ของค่ายทหาร
ซึ่งมีการจัดเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ให้เด็กๆได้ชมเป็นจำนวนมากค่ะ
พื้นที่หน่วยทหาร ในทุกๆหน่วยนะครับ ก็เชิญชวนเด็กๆนะครับ
ได้มาดู พี่ๆนะครับแล้วก็พี่ๆของทหารนะครับ
เราก็เน้นย้ำนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ อาวุธยุทธวกรต่าง
ที่จะมาแสดงให้กับ เด็กๆได้ดูนะครับ
เราก็ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของยุทธโปรกรณ์อะไรต่าง
เราพยายามต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆนะครับเยาวชนนะครับทหารเราครับ
สำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจในวันเด็กที่กองทัพบกจัดเตรียมไว้
โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะคะ
นั่นก็คือในส่วนของกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์สนามเป้า
มีตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ โดยน้องๆหนูๆจะได้สัมผัสกับ
รถหุ้มเกราะล้อยางเป็นต้นค่ะ
งานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลวันพรุ่งนี้
จะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ